ครับก็เรียกห้าเซียนนะครับเข้ามา
ทีมชาติไทยส่งชื่อนักกีฬาชุดแรกได้ใหม่
หลังเกิดการติดโควิดสิบเก้าภายในแคมป์ที่จังหวัดนครปฐม

ยกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าเวลานี้ทางสมคมกำลังทำงาน

นักกีฬาชุดแรกที่ติดโควิด สิบเก้า ยี่สิบสอง คน
ก็แบ่งเป็นสิบหกคนแล้วก็สตาร์ฟโค้ดอีกหกคน
ทำให้ตอนนี้มีนักกีฬาสี่คนที่ไม่ติดโควิด
ต้องรอดูว่าผลจะเป็นลบหรือไม่นะครับ
โดยรายชื่อนักกีฬาที่จะเรียกเข้ามาเสริม
ในชุดนี้นะครับห้าคนที่อย่างที่บอกไป
เป็นห้าเสียงนะครับนุสลาออนุมา

เพราะด้วยประสบการณ์ที่มีจะสามารถช่วยประคองนักกีฬา

มีการรักษาสภาพร่างกายที่ดีอยู่แล้วนะครับ

กิฟวิลาวันเองก็ยังทำหน้าที่คอยประสาน
นักกีฬาที่จะเรียกเข้ามาเสริมอีกด้วยนะครับ
ส่วนวันนาบัวแก้วอดีตนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นสตาร์ฟโค้ชทีมชาติไทยครับ
ก็มีการเข้าไปแซวนะครับ
คอมเมนต์ในอินสตาแกรมของปูมาริกากันทองด้วยนะครับ

ที่จะกลับมาช่วยทีมชาตินะครับ
ไปต่อกันที่วงการหมัดมวยกันบ้างนะครับ

เตรียมขึ้นชกเวทีระดับโลกอย่างวันแชมเปญชิป
ไฟล์แรกที่ประเทศสิงคโปร์คืนนี้นะครับ
พบกับชอนแคนซี่นักมวยจอมบูชาวไอแลนด
กติกามวยไทยสามยกรุ่นแบนตัมเวทนะครับ
ตะวันฉายเปิดเผยว่าก่อนขึ้นชกได้สองนักมวยรุ่นพี่อย่าง
รถเหล็กแล้วก็พงศิริช่วยเทนโดยเฉพาะ
พงศิริที่เคยขึ้นชกกับช้อนมาแล้ว
ทำให้เห็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของคู่ต่อสู้นะครับ
ซึ่งจะพยายามทำให้ดีที่สุด นอกจากคำแนะนำของสองรุ่นพี่แล้วนะครับ
ตะวันฉายก็ยังได้เทรนเนอร์ประจำตัวที่คอยจับเป้าให้ร่วมสองปีอย่าง
สมหวังหน้าทองรับคมอาวุธทั้งหมัดเท้าเข่าศอกได้อย่างครบคันเลยนะครับ
แล้วก็ยังได้เทรนเนอร์อิสระอย่างอาจารย์สุเทพนานคร
รวมถึงรุ่นพี่เจ้าตำนานอย่างแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ก็มาเป็นกำลังเสริมเพื่อเตรียมความพร้อมในการเผชิญหน้ากับ
ในศึกวันมวย แชมป์ชิปได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง คืนนี้นะครับ
เวลา ห้าทุ่มเป็นต้นไปก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ